คุณผู้ชมถามมาว่าเรื่องของทวีไกรคุบยังไม่จบเหรอ ครับ
อยากให้ดูคลิปนี้ค่ะถ้าดูคลิปนี้แล้วอาจจะจบ
คลายสงสัยได้เพราะว่าเป็นคลิปภาพล่าสุดนะคะ
ได้มาจากกล้องหน้ารถที่เขาเห็นเหตุการณ์
ตั้งแต่ชนเลยชนเสร็จแล้วรถของนายทวีทำยังไงต่อ
เดี๋ยวเราจะให้เห็นแบบชัดค่อยไล่ไป
คือตั้งแต่เหตุการณ์นี้ก็คือรถเบนท์ของนายทวีไกรคุบ

พ่อของคุณปรินาไกรคุบเนี่ยไปชนกับรถจักรยานยนต์
ของเด็กผู้ชายอายุสิบหกครับแล้วก็มีพลเมืองดีที่อยู่ตรงนั้น
เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็ให้คลิปกับทางกู้ภัยราชบุรี
แล้วคลิปนี้มันก็เผยแพร่ออกไปดูคลิปนี้สั้นก่อน
วันที่เกิดเหตุใหม่ใหม่เนี่ยท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนแล้วคุณทวีก็ถูกตั้งคำถามเยอะนะ
ใช่ค่ะคือคลิปนี้คนที่เขาดูคลิปเขาก็บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมใหม่ลงมาช่วย
เหมือนกับต้องมีรถกู้ภัยอีกคันนึงไปดักรถของคุณทวีเอาไว้
คือวันนั้นคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวทัศน์ทีวีเนี่ยลงพื้นที่ แล้วมีพลเมืองดีคนหนึ่งเขาให้ดูคลิป ค่ะ
แต่เขาบอกว่าห้ามเผยแพร่ แต่เขาให้ให้ผู้สื่อข่าวของเราดู ให้ดูเพื่อจะให้เห็นว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไง อืม กู้ภัยค่ะ
แต่ห้ามเผยแพร่แต่เขาบอกเอาไว้ว่า ถ้าวันไหนนะ เหตุการณ์นี้มันไม่จบสักที
เดี๋ยวเขาจะให้คลิปดู วันนี้เขาให้คลิปมาดู อืม
คือตั้งแต่วันแรกเนี่ยคนเห็นคลิปคนก็ตั้งข้อสังเกตไงว่าหนึ่งทำไมไม่ลงมาช่วยตั้งแต่แรก ครับ
แล้วที่ขับรถเนี่ยจนขูดฟุตบาทแล้วก็ออกไปเนี่ยขูดทางเท้าเนี่ยหนีหรือเปล่า
แต่จากคลิปเริ่มต้นนี้นะคะนายทวีก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็มาออกรายการถามตรง
นายทวีก็บอกว่าหนึ่งไม่ได้หนี ครับ ตั้งใจจะไปกลับรถเพื่อจะมาช่วยแต่กลับรถไกลหน่อย
คลิปบางส่วนเนี่ยบางช่วงบางตอนมันถูกตัดต่อหรือเปล่า
กู้ภัยไปลงเสียงอะไรทับหรือเปล่าแล้วก็มีการพูดพาดพิงถึงกู้ภัยด้วย
รถวิ่งมาทางเลนซ้ายเลนซ้ายนะฮะ มาถึงสี่แยกนี้ผมก็จอด
นะผมจอดดูรถซ้ายขวาวิ่งสวนมาทางนี้นะฮะ
ไม่มีผมก็ขับรถเข้าเกณฑ์หนึ่ง นะมาช้า ค่ะ
ผมก็จอดรถนะปั๊บสุชาติบอกทีผมเบรกเลย
เขาจึงไม่ไม่เจ็บอะไรเลยนะนะฮะจึงวิ่งไปได้เองอีก
บอกดูแล้วไม่เจ็บอะไรมากมายนี่ผมจะกลับรถ
รถวิ่งนี่ก็วิ่งซ้ายก็วิ่งนี่ซ้ายวิ่งวิ่งสี่แยกเนี่ย
มันจะเกิดบัติเหตุอีกลำบากนะจะช้าด้วย

นะเพื่อจะเลี้ยวเนี่ยเลยมาสักห้าร้อยเมตรเนี่ยมีทางเข้าบ้านนะผมเลี้ยวนี่เลี้ยวกลับนี่แล้วมาจอดตรงนี้ คุณทวีเนี่ยพยายามยืนยันมาตลอดว่าเขาหยุดแล้ว
เขาดูแล้วค่ะเขาขับช้า ค่ะเพราะว่าคลิปมันมีสองคลิปคลิปแรกที่เป็นข่าวตั้งแต่วัน

เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถ คุณผู้ชมไปดูเองว่าจังหวะที่ชนแล้ว
จังหวะที่รถของคุณทวีออกไปเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้ล่าสุดเลย
ก็ตามนี้แหละค่ะเห็นภาพตั้งแต่ชน นายทวีก็บอกว่ามองแล้วมองซ้ายมองขวาแล้วไม่เห็นมีอะไร
อันนี้เป็นกล้องหน้ารถของรถที่เขาอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วเขาก็เห็นว่าพอชนปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยขับตามเพื่อจะตามไปดูรถคันที่ชนอะว่าชนเสร็จแล้วไปไหนยังไงต่อ เนี่ยจุดตรงเนี้ยฮะ
ก็คือผ่านสี่แยกที่คุณทวีจะให้สัมภาษณ์อยู่หลายครั้งว่า ได้ ได้หยุดได้ มองแล้ว คือคลิปนี้คือคลิปที่ คุณกิติศักดิ์ได้ดูตั้งแต่วันที่ลงพื้นที่นั่นแหละ ที่พลเมืองดีเขาให้ดูแ ต่วันนั้นเขาบอกว่าเขาขอไม่เปิดเผย จนกว่าเรื่องมันจะไม่จบ มองแล้ว ซ้ายขวาแล้วอ่า อืมค่ะ อืม
ค่ะ พอวันนี้เขาเห็นว่าต่างฝ่ายต่างก็ยัง พูดกันหลายเรื่องหลาย เคสหลายกรณีโดยเฉพาะ ที่คุณทวีให้สัมภาษณ์ว่าได้หยุดแล้ว ใช่
ก็เลยเป็นคลิปที่ได้เห็นล่าสุดวันนี้
แต่เราก็ให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วกันเราก็ไม่รู้หยุดไม่หยุดอะไรยังไง

ที่สำนักงานมูลนิธิสว่างสาธารณกุศลสถาน
กู้ชีพกู้ภัยสว่างราชบุรีเขาก็ประชุมนะคะ
หาข้อสรุปเกี่ยวกับกรณีที่นายทวีพาดพิงเกี่ยวกับอุปกรณ์สกปรก
เรียกรับผลประโยชน์ตัดต่อคลิปวิดีโอ
มาประชุมกันเยอะมากนะคะมาจากระยองหัวหินปรานบุรี
เพชรบุรีสมุทรสงครามผลการประชุมเป็นแบบนี้ค่ะ
กู้ภัยเขาบอกว่าเขาเป็นองค์กรการกุศล
ทำเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินถามว่าจะฟ้องร้องนายทวีไหม
เขาบอกไม่เป็นไรปล่อยไปให้สังคมให้ประชาชนตัดสินเอง
ส่วนเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์เรียกเงินทอง
กู้ภัยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้ายแรง
ใครจะให้ข่าวยังไงไปห้ามเขาไม่ได้
เขาก็ได้ข้อสรุปกันมาแบบนี้ก็มีการให้กำลังใจกันในการทำงาน
โดยเฉพาะนายวิไลวงประเสริฐผู้จัดการสว่างราชบุรี
ก็มีการมอบกระเช้าทำความดีให้กับนายยงยุทธ์ริ้วงาม
เจ้าของรถสีแดงที่ไปช่วยคนเจ็บกรณีนายทวีค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่บันทึกคลิปเอาไว้
นี่ค่ะก็ให้กำลังใจกัน ส่วนที่นายทวีพาดพิงว่าแฝงด้วยผลประโยชน์หรือเปล่า
มีการรู้เห็นกับขบวนการยกรถหรือเปล่า
โพสต์ข้อความแล้วก็ลงภาพในที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่า
รถเป็นรถของนายทวีที่เกิดเหตุเขาใช้รถสไลด์ของเขาไปยก
แล้วก็มีในคลิปที่มาออกรายการถามตรงด้วยเป็นการพาดพิงการทำงานของกู้ภัย

มูลนิธิป่อเต็กตึงหรือมูลนิธิอะไรกู้ภัยแบบนั้นนะนะ
เขาทำด้วยอุดมการของเขาช่วยเหลือประชาชนนะ
เดี๋ยวนี้มันแฝงผลประโยชน์ ด้วยตัวผมเองเลย ผมขับรถเล็กซัสนะ
ถนนเพชรเกษมไม่ไกลจากนั้นเท่าไหร่หรอก
รถ ไปชนท้ายรถท้ายรถสิบล้อผมก็หักเฉไป วิ่ง ตกคลอง
ตำรวจเรียกกู้ภัยมาเอารถผมขึ้นไป
ไปที่อู่ซ่อมสิบกว่าเมตรสิบสิบกว่ากิโลนั่นเอง คิด สองพันห้า ค่ะค่ะ

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนายเดชทน
เจ้าของเฟซบุ๊กเป็นหัวหน้าชมรมกลุ่มรถลากรถสไลด์ราชบุรี
เป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมรถยกทั่วไทย
เขาก็บอกว่ามาตรฐานสำหรับรถลากรถสไลด์
มันมีราคาตายตัวอยู่แล้ว
ระยะทาง ห้า กิโลคิดเหมาไปเลย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละงาน
ก็จะบวกเพิ่มไปกิโลละยี่สิบห้าบาท
ยืนยันว่าไม่เคยได้งานจากกู้ภัย

ก็ต่อเมื่อไปช่วยเหลือสังคม

เรียกค่าบริการไปสองพัน

มาจากจุดเกิดเหตุไปถึงอู่ตั้งห้าสิบกิโล
แล้วก็ไม่ได้มีการรับแจ้งจากกู้ภัยอะไร
ได้รับแจ้งจากอู่โดยตรง

มาบอกว่าคิดแพงแบบนี้ได้ยังไง

ทั้งรถยกรถสไลด์ก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะ